แต่ปรากฏว่าภรรยาเสียชีวิต

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยออกมาร้องขอความเป็นธรรมนะฮะ
สามีคนนี้คือนายพระโนมนเอี่ยมสุนทรครับ
เป็นสามีของนางสาวชะนิดาธเนศอนันต์นะครับ
เดินทางไปพร้อมกับพี่สาวของผู้ตายนะ
พี่สาวชื่อว่านางรัชดาชอบประดิษฐ์นะฮะ
ก็ไปกันแจ้งความกับตำรวจของพนักงานสอบสวนสพเมืองชนบุรีครับ
บอกว่าภรรยาเขาเนี่ยคือชะนิดาตั้งคัน
ก็ฝากท้องไว้กับโรงพยาบาลที่จังหวัดชนบุรี
พอถึงวันถึงกำหนดคลอดนะฮะ
ก็นัดว่าจะมีการผ่าทำคลอดไม่ได้คลอดตามธรรมชาตินะฮะ
สามีก็นำภรรยาไปส่งถึงโรงพยาบาล
ช่วงก่อนผ่าตัดสุขภาพภรรยาแข็งแรงดีมาก
ไม่ได้มีโรคอะไรเลยฮะทุกอย่างปกติดี
หลังผ่าตัดเสร็จได้ลูกชายออกมาสุขภาพแข็งแรงน่าเอ็นดูทีเดียว
แต่ปรากฏว่าภรรยาช็อกครับหมดสติและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
โรงพยาบาลอ้างว่าสาเหตุที่เสียชีวิตเพราะว่าน้ำคร่ำไหลเข้ามาที่ปอด
เขาบอกว่าแต่โรงพยาบาลไม่รับผิดชอบ
อันนี้เขาเขียนว่าภาวะน้ำคร่ำอุดตันในปอด
ที่เขียนมาในใบมรณบัตรเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าแต่โรงพยาบาลไม่รับผิดชอบอะไรเลย

ทางโรงพยาบาลคือไม่มีการ ไม่มีความเอ่อไม่ ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย ไม่ ไม่ได้เอ่อ มันก็ ลำบากเหมือนละลานที่ กรกฎ กรกฎกับมังกร เขาเรียกว่า
ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลยครับ
น้องหนูเนี่ยเข้าไปปกติหมอก็บอกว่าปกติ
หมอที่ฝากท้องก็บอกว่าปกติ
ซึ่งมันก็ไม่น่าจะผิดพลาดถ้าคนที่ปกติเข้าไปทำการคลอดเนาะ

น้องออกมาได้ไม่กี่ชั่วโมงน้องก็มีสภาวะที่หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
อันนี้ซึ่งครอบครัวทางครอบครัวก็สงสัยว่าเพราะอะไร
เป็นเป็นสืบเนื่องมาจากการปฏิบัติงานที่ล่าช้าหรือว่าเป็นสภาวะที่
อย่างที่เขาบอกว่าน้ำคร่ำไหลย้อนกลับเข้าไปสู่ปอดทำให้หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันค่ะ นะฮะ
ตามใบมรณบัตรนะครับคุณผู้ชมแก้ไขข้อมูลนิดหนึ่งนะตามที่เราเห็นในเอกสารที่คุณหมอเขียนไป
เกิดจากภาวะน้ำคร่ำเข้าไปอุดตันในหลอดเลือดทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนั่นเอง
สามีและพี่สาวของผู้เสียชีวิตเป็นหลอดเลือดในปอดด้วยที่เขียนมาในเอกสารนี้
ทีนี้สามีและพี่สาวของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าหากโรงพยาบาลไม่รับผิดชอบ
หรืออธิบายสาเหตุการเสียชีวิตจนให้เขาพอใจและยอมรับกับเหตุผลได้เนี่ย
ครอบครัวจะไม่เผาศพจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากโรงพยาบาลนะครับ